เนื่องกันต่ออีกเรื่องราวดีของในห้างหม่ำกันหน่อย
ขอแสดงความยินดีหน่อยเพราะว่าในห้างนี้นะคะ
บอกเลยว่ารางวัลนี้ไม่ธรรมดาคุณผู้ชม
คืออย่างนี้ค่ะทางมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
มีการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติประเภทสิทธิ์เก่าดีเด่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งพี่หม่ำนี้นะคะได้รับในสาขาธรรมนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม
กับรางวัลพระธาตุนาดูลทองคำประจำปีพุทธศักราช
และเข้ารับพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ซึ่งรางวัลนี้เป็นอีกหนึ่งรางวัลสำคัญในชีวิตของพี่หม่ำเลยนะ
ด้านแฟนที่ทราบข่าวโอ๊ยอายดีใจน้ำแน่นะ

ตั้งแต่อยู่ในวงการมาอู้สามสี่สิบปีแล้วมั้ง
ทำงานมาแล้วทุกบทบาทกวาดมาแล้วหลายรางวัลก็จริง
นักร้องนักแสดงผู้กำกับเบื้องหน้าเบื้องหลัง

แววมาว่าตอนนี้พี่หม่ำของพวกเรานี่นะ
แกเริ่มเกริ่นแล้วบอกว่าจะเกษียณงานในวงการ
คือจริงวงการบันเทิงมันไม่ได้ใช้คำว่าเกษียณหรอก
แต่ว่าอาจจะแบบปลดระวังตัวเอง

ตอนนี้พี่หม่ำอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้ว

คิดล่วงหน้าไว้เลยบอกว่าถ้าถึงวันนั้นเนี่ย

พักผ่อนหาอะไรสบายใช้ชีวิตแบบชิวนะ

บอกว่าอยากจะเตรียมพาลูกพาครอบครัวไปเที่ยว

ที่ผ่านมาเนี่ยยอมรับเลยว่าอิ่มตัวกับงานในวงการบันเทิงแล้ว
งานเยอะบางทีประสาทมันก็รับไม่ไหว

มันเยอะเกินค่ะมันมามันมาแห้งหลาย
ขอพักกายพักใจสักหน่อยค่ะ
ถ้าผมอายุหกสิบเนี่ยผมก็อยากจะหยุดเลย
หยุดไม่ได้หมายความว่าหยุดหยุดหยุดไปเลยไม่ใช่นะ

เพื่อที่จะไป ไปโน่นไปนี่หา ข้อมูลนั่นข้อมูลนี่พักผ่อนไปด้วย

อิ่มบ้างคือบางทีมันเยอะเกินบางทีมันก็ประสาทเราก็รับไม่ไหว

แล้วก็ให้เด็กรุ่นใหม่ก็ว่ากันไป
แต่เราเป็นคนรุ่นเก่าแล้วแล้วก็ค่อยๆเฟดไปทีละหน่อยทีละหน่อย พักเบรกให้เด็กรุ่นใหม่ได้เฉิดฉายบ้าง ส่วนในห้างหม่ำก็พักผ่อนอยู่กับครอบครัวบ้างลุยงานมาทั้ง่ ชีวิตก็ขอ ใช้ชีวิตที่เหลือเนี่ยนะอีก ยาวนานเนี่ย อยู่กับครอบครัวมีความสุขบ้างไรบ้าง อืมใชค่ะ ค่ะ อ๋อ เขาเต็มอิ่มแล้วให้เขาพักผ่อน ก่อน มอบเสียงหัวเราะให้คนอื่นไงตอนนี้แหละก็จะสร้างความสุขให้ตัวเองบ้างแล้วนะคะใช่ค่ะ ใช่